มีทั้งผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่บาดเจ็บนะคะ
ที่จังหวัดชนบุรีมีอุบัติเหตุ

รถเกิดไปเสียหลักตกคูน้ำ

ผู้บาดเจ็บสาหัสจำนวนห้าคน

นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะจากอุบัติเหตุรถเก๋ง

อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือ
อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

และนายเวียรยุทธ์โคตุเคน

เบื้องต้นจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบ

ไปชนกับคูน้ำอย่างแรง
โดยไม่มีร่องรอยการเบรกล้อด้วย

สันนิษฐานว่ากลุ่มผู้ตายและผู้บาดเจ็บ

และไม่ชำนาญเส้นทางจนทำให้เกิด

นายหงสรสจำนวนศพ
อายุสามสิบเก้าปีบาดเจ็บสาหัสค่ะ

คีรีนครในอำเภอเมืองชนบุรี

คือนางสาวที่คำพรโส
พระละกรังและนายวิทยากุลบุญ

ได้มีนายวิทยาขี่รถออกมาจากซอย

ประสานงากันและมีผู้เสียชีวิต

ปฐมพยาบาลนายธนพลเซ้งซ่องกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปี

จากการขับรถหักหลบสุนัข
ทำให้รถหมุนแล้วก็ปีนขึ้นไปบนทางเท้า
ก่อนที่ไปชนท้ายกระถาง

ไปชนกระถางต้นไม้และเสาไฟฟ้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนกันตัง

ใกล้กับร้านอาหารอีสานตำนานลาวค่ะ
โชคดีนะคะที่นายธนพลบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
และรถไม่พุ่งชนกับรถสองคัน
ที่จอดอยู่บริเวณนั้นด้วยค่ะ

เรามาดูอีกเหตุหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยตำรวจสภทุ่งคาโงก แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลพังงา และก็หน่วยกู้ภัยโพธิธรรมประภาส
ใช้เชือกโรยตัวจากไหลทางริมถนนเขานางหง
เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสี่คนนะครับ

ลงไปในเหวลึกกว่า เจ็ดสิบ เมตรนะคุณ
บนถนนเขานางหงสายเพชรเกษมทับปุดพังงา
หลักกิโลเมตรที่สิบสี่ตำบลนบปริง
อำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับ จากการสอบสวนทราบว่านาย
ได้เป็นคนพาลูกน้องออกจากบ้าน
ขับรถมุ่งหน้าไปยังวัดคงคาพิมุก

เพื่อไปพบหมอนวดคลายเส้นชื่อดัง
โดยใช้เส้นทางเขานางหงนี่แหละครับ

เป็นลักษณะทางโค้งลาดชันหลายจุด
เมื่อถึงที่เกิดเหตุเกิดเสียหลัก

แล้วก็ล่าสุดทุกคนนั้นอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
และที่ย่านแพร่งนภาแขวงศาลเจ้าพ่อเสือ
เขตพระนครกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน
ดับเพลิงหลายคันเข้าไประงับเหตุ
ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเพลิงสงบลงค่ะ

พบบ้านเรือนเสียหายไปสิบสามหลัง
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
จากบ้านต้นเพลิงซึ่งเปิดเป็นร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ

และมีการแบ่งห้องให้ชาวต่างด้าวเช่าพักอาศัย
จากนั้นไฟก็ลุกลามไหม้บ้านเรือนอาคารบริเวณ

เข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้